คุณผู้ชมเรื่องของว่าจะปิดสถานบริการต่างหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เฉพาะกรุงเทพกับปริมณฑลมีคำสั่งเรียบร้อยแล้ว
ส่วนจังหวัดอื่นจะเอาแบบอย่างตามหรือไม่อย่างไร
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่จังหวัดเชียงใหม่เอาเลยค่ะสั่งปิดเลยค่ะปิดบริการ
ในพื้นที่สำหรับเรื่องของสถานบริการต่างนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายน
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้พบผู้ป่วยโรคโควิด๑๙

ถามว่าผู้ป่วยรายนี้ไปติดมาจากไหนยังไง

คุณวัญชัยคงเกษมแถลงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นบอกว่า
จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบ

ซึ่งมีภูมิลำเนาในอำเภอเชียงขวัญ

ติดเชื้อมาจากสนามมวยในกรุงเทพ

มันกระจายไปทั่วประเทศเพราะว่าคนชอบดูมวยไง
ใช่แล้วกลุ่มก้อนกลุ่มนี้กลายเป็นเชื้อต้นทางเยอะมากเลยนะคะ
ผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดติดเชื้อมาจากสนามมวยนะคะที่กรุงเทพขณะนี้
ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าได้มีการกักตัวไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ร่วมกับคนอื่นที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวังแล้วก็เข้าเกณฑ์
การตรวจหาเชื้อทั้งหมดซึ่งมีด้วยกัน สามสิบเจ็ด ราย
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดร้อยเอ็ดสาธารณสุขจังหวัด
ลงพื้นที่ไปที่บ้านป่ายางหมู่สองตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองนะคะ
ไปสอบสวนข้อเท็จจริงเพราะมีข่าวมาว่าตำรวจจากกรุงเทพ
มาบวชเป็นพระในหมู่บ้านแล้วพระรูปนี้ก็มีอาการไข้สูง
ซึ่งเข้ารับการตรวจอาการที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เพราะเกรงว่าอาจจะป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าถามว่าประวัติของพระรูปนี้เป็นยังไงอะ
เพราะก่อนที่จะมาบวชเนี่ยแกเป็นตำรวจก่อนใช่ไหม
มีเพื่อนตำรวจอีกสามคนที่เคยคลุกคลีกันป่วยเป็นโรคนี้มาแล้ว
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็รับตัวไว้และต้องรอผลการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับคณะ
ก็คือคุณเจริญวิทย์สงวนสัตว์นะคะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
เพื่อชี้แจงมาตรการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่
โดยการสั่งปิดสถานบริการต่างชั่วคราว
เริ่มตั้งแต่วันนี้คือ สิบเก้า มีนาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่าพบผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
จำนวนสะสมดังกล่าวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยช่วงแรกหนึ่งรายขณะนี้มีผู้ป่วยเพิ่มอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เชียงใหม่มีผู้ป่วยโรคโควิดเป็นสองรายด้วยกัน
ค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้ไปหลายจังหวัดน่าจะออกมาตรการลักษณะเดียวกันออกมานะคะ
เอามาดูสรุปตัวเลขผู้ป่วยกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้ในช่วงเวลานี้คนไทยช่วงเที่ยงจับโทรศัพท์มือถือแล้ว
ดูซิจะมีข่าวอะไรออกมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันแรกที่มีการเพิ่มขึ้นสูงสุด
คือสามสิบห้ารายเนี่ยนะคะและสามสิบห้ารายแบ่งเป็นสองกลุ่ม
แบบนี้เป็นกลุ่มใหญ่ก่อนนะภาพรวมกลุ่มใหญ่ก่อน
กลุ่มที่หนึ่งผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า ราย
และยี่สิบเก้ารายแบ่งย่อยลงไปอีกค่ะจุดแรกสนามมวยสิบสามราย
ซึ่งมีทั้งคนที่อยู่ในกรุงเทพขอนแก่นสมุทรประการ
นครราชศรีมาร้อยเอ็ดกาลสินคือคนดูมวยมาจากทุกพื้นที่อะ
หลังจากนั้นกลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มใหญ่แยกออกไปอีก
ไปเจอจากสถานที่ท่องเที่ยวก็คือสถานบันเทิงทองหล่อสี่ราย
และกลุ่มสุดท้ายในเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยนะ
ก็คือผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้สิบสองรายด้วยกัน
ส่วนกลุ่มต่อไปที่เป็นกลุ่มใหญ่แบ่งย่อยออกมาจากสามสิบห้านะหกรายค่ะ
แบ่งเป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
คนที่เดินทางกลับจากประเทศที่พบว่าเป็นผู้ป่วยโควิด
ก็คือคนไทยกลับจากปลอยเป็ดกัมพูชา
อกจากนี้มีผู้ที่ทำงานใกล้ชิดสัมผัสต่างชาติสี่ราย
ก็คือพนักงานต้อนรับบริกรและนิติบุคคลของคอนโด
นอกจากนี้นะคะมีคนที่รอผลสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
ยอดสรุปตอนนี้ค่ะผู้ป่วยโควิดผู้ป่วยสะสมนะ
สะสมก็คือหมายถึงว่ายืนยันแล้วผลการตรวจแล็บออกมาแล้วยืนยัน
รายค่ะรักษาหายกลับบ้านสี่สิบสองราย
ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายเสียชีวิตยังคงอยู่ที่เดิมหนึ่งราย